ชาวบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าแหมสุดทนแล้วนะคะ
มีพระสองรูปลักษณะคือมีพิรุษน่าจะเป็นพระปลอม

จะบอกว่าลาออกมาเถอะค่ะสิขาออกมาเถอะค่ะ
แล้วก็มาทำให้มันเต็มรูปแบบไปเลยนะคะถามว่าพฤติกรรมเป็นยังไง
เช้าเนี่ยขับรถเก๋งบินทบาทจนสายตกบ่ายดื่มเหล้าเมาแอ
แถมพกถุงกัญชาค่ะในย่ามด้วย เป็นพระเหรอ?
ฟูลออปชั่นมากใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
หลังจากที่มีการรับแจ้งแล้วก็ทำการสืบสวนสอบสวนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะสะกดรอยตามนะคะสะกดรอยตามพระทั้งสองรูป
ไปจนถึงที่พักจุดนี้แหละค่ะเป็นบ้านลักษณะคือห้องพักไม่มีเลขที่
ตั้งอยู่บนถนนเรืองราชพัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ไปพบพระรูปแรกก็คือพระสนุนพิมพ์ดีอายุหกสิบสองปี
นุ่งสบงคล้ายกับพระสงฆ์กำลังดื่มเลยค่ะดื่มอะไรดื่มเหล้า
เหล้าขาวด้วยสภาพเนี่ยคือเมาแอเลยนะคะพูดจาวกไปวนมา
ข้างกายเนี่ยไปพบขวดเหล้าขาวดื่มหมดแล้ว แล้วอีกขวดเนี่ยยังอยู่
พร้อมกับพก ไปพบถุงห่อกัญชาอยู่ในย่ามพระ ก็เลยไปสอบถาม
สอบถามหาพระอีกรูปหนึ่งก็คือตอนก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกว่ามีสองรูปใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยไปถามว่าพระอีกรูปหนึ่งไปไหน อืม
สนุนเนี่ยก็เลยให้เบาะแสที่สุดแล้วเดินเข้าไปอีกห้องหนึ่ง
ไปพบว่านอนอยู่นะคะก็เลยไปตรวจสอบทราบชื่อต่อมาพระอีกรูปก็คือ
พระดำรงชัยวัดกำลังนอนหลับอยู่เลยค่ะ
สภาพเนี่ยคือสวมใส่สบงพระสงฆ์อาการมืนเมาคือเมาสุราเช่นเดียวกันนั่นแหละ
สอบถามเบื้องต้นพระสนุนแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
บวชมาสักประมาณสี่ถึงห้าพันศาโอ้โหไม่สำนึกสี่ถึงห้าพันศานะ
สักพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย เริ่มบวชที่เป็นพระเนี่ย
ที่วัดปากอ่าวอำเภอเมืองกำแพงเพชรมาอยู่บ้านพักหลังเนี้ย
ได้เกือบปีทุกเช้าจะแต่งกายแบบพระสงฆ์ขับรถเก๋งสีดำ
ออกไปบินทบาททุกวันทำแบบนี้ทุกวันค่ะบินทบาทที่ไหนบ้าง
อย่างเช่นลานโพตลาดศูนย์การค้าที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ปักใจเชื่อนะคะก็เลยนิมนต์พระรูปแรกเนี่ย
คือพระสนุนให้เจ้าอาวาสวัดอ่างทองมาตรวจสอบ
พบว่าไม่เคยมีพระรูปนี้อยู่ในวัดตามที่กล่าวอ้าง
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการจับกลุ่มตัวพระสนุน
ทำการลาศิกขาจริงไม่ต้องลาหรอกมั้ง
เพราะบวชก็คงไม่ได้ถูกต้องอยู่แล้วนะคะพร้อมกับนำของกลางเป็นกัญชาแห้ง
น้ำหนักสักประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัมนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชร
เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนพระอีกรูปพระดำรงชัยวัฒน์ก็ไม่รอดค่ะ
ในสภาพคือพูดจามืนเมาไม่รู้เรื่องเช่นเดียวกันนะคะก็พยายามว่า
แสดงนะว่าผมเนี่ยเป็นพระ แสดงด้วยวิธีการไหน ค่ะ
เอาใบสุทธิมาเลยค่ะใบสุทธิของสงฆ์เอามาแสดง
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบระบุชื่อว่าเป็นจ่าสิบตรีดำรงชัยวัฒน์
ในใบสุทธิแจ้งบอกว่าบวชมาแล้วหลายพันศาเช่นเดียวกัน
ครั้งแรกบวชที่วัดโพทองจังหวัดพิศนุโลก
ส่วนบ้านที่มาพักอาศัยเป็นบ้านของภรรยา
อาศัยอยู่สักประมาณปีกว่าแล้ว
ตำรวจก็ เชิญแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกำแพงเพชร
เชิญตัวพระครูโอภาษวัชิรนุกูลเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชร

เรื่องนี้ถามว่าที่มาที่ไปอย่างไร
ก็เพราะว่าชาวบ้านเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพระสองรูป
ก็เลยมีการร้องเรียนผ่านช่องทางเฟซบุ๊กของตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่าไปพบผู้ชายสองคนแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์สองรูป
เดินบินทบาทบริเวณตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร
ท่าทางก็แปลกนะท่าทางก็มีพิรุษนะ
บินทบาทตั้งแต่เช้ากระทั่งสายก็ไม่กลับวัด
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วมันลักษณะมันไม่ใช่พระอะ
ก็เลยแจ้งไปที่ตำรวจนะที่สุดแล้วก็จับกุมได้แล้ว

ค่ะดูจากพฤติกรรมแล้วก็ไม่น่าใช่พระนะคะ